คำถามนี้เนี่ยผมไม่พูดไม่ได้ครับ

ไม่พูดไม่ได้จริงเดี๋ยวจะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหาย

คือปกตินี่เพื่อไทยถือหลักการเราจะไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เพื่อไทยเสียหายมาก
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาไม่ชื่นชอบ
ผลการทำงานของสองสามลุงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
พอมีข่าวว่าเราจะไปจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ย
เรามีประเด็นเพราะ ฉะนั้นต้องประกาศชัดครับ ค่ะ
ในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่า

หัวหน้าพรรคครับ

ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐ
ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม
ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค

AirDrop ให้ นี่ฉัน ถามเพื่อให้แน่ใจ จริงๆวันนี้ ใกล้ๆเลยนี่เผาขนเลย

คำถามคือคำตอบนี้ใช้ได้แม้กระทั่งรู้ผลการเลือกตั้ง

ต่อ สาธารณชน นะครับ หัวหน้าพรรคพูดเป็นพูดแทนมติพรรคได้ถูกต้องนะ

แต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคผมพูดในนามหัวหน้าพรรค
ถ้าจะฟังแบบจบเลยบรรทัศน์สุดท้ายคือมติพรรคหรือหัวหน้าพรรค
พรรคมีกระบวนการครับ

ถ้ามีมติพรรคมา ลบล้างคำพูดผม
ผมบอกผมรับผิดชอบผมลาออกไง

อย่างพรรคผมเองก็มีคนบอกว่าไม่อยากร่วม
แต่เวลาพูดออกสื่อเนี่ยผมก็พูดแทนไม่ได้
เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่หลัง เลือกตั้ง มีกรรมการบริหารพรรคมีอะไรมาคุยกันกรรมการ บริหาร
แต่วันนี้โดยหลักการเนี่ยมันก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นยังไง

แต่ว่าตอนจบมันต้องเป็นมันต้องเป็นมติ

เท่ากับว่าคำตอบนะตอนนี้มันสิ้นสุดแค่เข้าคูหาไง
ดิฉันถึงคิดว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ค่ะ

คำตอบคำตอบของคุณชัยวุฒิคือว่ายังไงแล้วเนี่ยหลังการเลือกตั้งมันจะมีมติพรรคอีกครั้ง
แต่ดิฉันถามเพื่อเลยไปแทนประชาชนให้เขารู้ว่า
คำตอบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันหมดอายุเมื่อไหร่
ไม่ เป็นไรไม่มี ปัญหาไ ม่ มีปัญหา หลักข้อเท็จจริงคนละ หลักกันหลัก

คือคำตอบที่เราบอกไม่จับมือเนี่ย
นั่นหมายว่าไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาล
มันไม่ต้องถามว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลมันก็ต้องทราบผลเลือกตั้งแล้ว
ไม่จับมือให้ประวิตรเป็นนายกมันก็ต้องทราบผลเลือกตั้งแล้ว
ไม่ต้องถามว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ไงครับ
ส่วนกติกากฎเกณฑ์การทำงานของพรรค

ผมพูดขณะนี้เป็นหัวหน้าพรรคพูด
ไม่ได้เอามติพักหรือกรรมการบริหารที่ประชุมกันมาพูด
เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยผมต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง
ผมก็ประกาศแล้วเนี่ยถ้ามีการหักคำพูดผมผมลาออก
ผม ไม่เป็นหัวหน้าพรรค แต่ผมเชื่อมั่นว่าอะดิฉันชัด

ถ้าพรรคเพื่อไทยไปหัก
พรรคเพื่อไทยเตรียมไปเป็นพรรคเหมือนบางพรรคได้เลยฮะ อะเรียน
ได้คำตอบของดิฉันได้คำตอบของคุณหมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรค วันนี้ชัดเจน คัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่
ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทาง
ความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง

หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป